โหลดยังเนี่ยโหลดยัง เราโหลดแล้ว โหลดสิโหลด เลย โหลดแล้วโหลดแล้วสิ นี่ไง โหลดสิโหลด รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้

รายการทำอาหารโดยฝีมือคุณแม่ที่ลูกๆทุกคนการันตีว่ากับข้าวแม่อร่อยที่สุดในโลก
และปีใหม่แบบนี้เนี่ยเราก็จัดทำเทปพิเศษขึ้นนะครับ
โดยรวบรวมสูตรเด็ดเคล็ดลับในการทำกับข้าวของแม่ๆไว้เพียบเลยฮะ
แต่ที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ เราเปิดบ้านต้อนรับคู่แม่ลูกซุปตาร์ครับ
ซึ่งควงคู่กันมาโชว์เมนูเด็ดจานโปรดของซุปตา
หลายคนอยากรู้ว่าเหล่าซุปตาเนี่ยกินอะไรถึงหล่อถึงสวยขนาดเนี้ย
วันนี้เรามีคำตอบแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราไปดูกันก่อนดีกว่าว่า
มีคู่แม่ลูกซุปตาคู่ไหนมาสร้างสีสัน มาสร้างความสนุกสนานและความอบอุ่นในรายการของเราบ้าง
เริ่มจากคู่นี้เลยนะฮะ สาวซานิแห่งบ้าน เอ เอฟ กับคุณแม่ครับ
แม่เป็นคนที่แบบทำอะไร ใจเย็นมากเลยนะ นี่ถ้าเกิดไปเถียงกับใครไม่ทันแน่ เลยอะใจเย็น อืม ไม่ทันไม่ทัน ดีแล้วล่ะไม่ทัน หนู
นี่หนูจะเล่าอะไรฟังขำมากเขาไปตลาดปุ๊บ คนก็เดิน ชน เขาแล้วก็ด่าว่าเฮ้ยเดินช้าโน่นนี่โน่นนี่ เดี๋ยวนะคะแม่ ค่ะ
ทำไมต้องมาด่าแม่เราอย่าง นู้นอย่างนี้ เออใน ตลาดจะมาเดินอะไรเร็วนักหนาเป็นอะไรอะไรอย่าง เงี้ยนะ เออเออ เออเออ เออเออ
แม่ก็บอกอย่าไปนั่นเขาอย่าไปทะเลาะกับเขาประมาณสามชั่วโมงผ่านไปหันมาถามหนูเขาด่าแม่ใช่ไหมลูก
หนูบอกโอ๊ยเขาด่าไปตั้งนานแล้ว
มาต่อกันที่หนุ่มหล่อขวัญใจวัยรุ่นที่ควงคู่มากับคุณแม่คนสวย น้องเก้าจิรายุ
อันนี้เฮ้ย

พริกขี้หนูซอยไม่มีเอาพริกขี้หนูถนนใหญ่ได้ไหม

ไม่รู้นะ ไม่รู้นะแม่ลูกเคลียร์กันเองนะไม่รู้นะ

แล้วหันไปเห็นน้ำพริก กุ้งเสียบวางอยู่อย่างอื่นมา ใส่แทน

ผมพูดอย่างนั้นเห รอเออเออ ต้องพูดแบบนี้

น้องพูดว่าอะไรหรือว่าอร่อยเอาให้ชัด ไม่อร่อย ส่วน
คู่นี้แหมอารมณ์ดีทั้งคุณแม่คุณลูกเลย

แม่พี่ฮายแม่พี่เอกจะทำของเลี้ยงผมกับแม่วันนี้
ผมก็เลยจะให้แม่ผมมาทำกับข้าวให้พี่และแม่แม่กิน อ่า

จากเจ้าตุ้ยเขาจะกินอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อชื่อจริงเหรอคะ อ๋อนี่

จะเรียกเขาหมาตุ้ยติดปากค่ะหมาตุ้ยน่ารัก หมาตุ้ย

วาง

โอ้โห มีอย่างเดียวกินเป็นกินเป็น ไม่เคยเลย โอเคเลยไหมโอเคเลยตุ้ยไม่ช่วย

แล้วเราทำไม่ถูกใจนิดๆหน่อยๆบางทีก็โวยวายด้วยนะ
จะหนีไปอยู่วัดให้ดูคอยดูนะโมโหแล้ว เอ๊ะ

ไปอยู่วัดจะโอนให้มูลนิธิให้หมดเลย

มาถึงคู่แม่ลูกที่เรียกว่าเป็นซุปตาร์ทั้งคุณแม่คุณลูก
มีผลงานให้ติดตามกันตลอดตลอด
น้องเพลงกวิตาและคุณแม่อ้อยกาญจนานั่นเอง

มาช่วยไหม ก็ เคยให้เขา ช่วยดู แล้วแม่ก็ไล่ให้ออกไปไหม ไม่ไล่ไม่ไล่แต่เขาแบบเสร็จยัง เสร็จ ยังอ๋อมาถาม ว่าเมื่อไหร่
จะได้ กิน ถ้า อยากกิน ข้าวก็ คือไม่ต้องให้น้ำเดือดท่านผู้ชมก็ใส่ไก่ มาดูว่าเสร็จหรือ ยังใครอยากกินข้าวก็ แล้วแต่ ค่ะ ใส่ ยัง

ใส่ไก่ลงไปเลยก็ได้ นี่แน่ช่วยด้วยลูกดีมากขอบคุณ เนี่ยมาเดี๋ยวเดี๋ยว พัด ก็ดูนะทำเนี่ย โอ้อันนี้ ทำยังไงอะคะ มันใหญ่
พับ โอ้โห หมายถึงว่าสับกระดูกหมูอ่อน
เจ็บของนะพี่เอลไม่ใช่กระดูกหมู

ส่วนหนุ่มหล่อมาดเท่เชนณัฐวัฒน์ก็ควงคุณแม่มาโชว์ฝีมือด้วย
แม่ภูมิใจขนาดไหนครับกับการที่เอ่อลูกโตขึ้นมาแล้วได้เป็นพระเอก อื

อ๋อถ้าแฟนนี่คบจริงจังจริงจังไม่ ไม่ใช่สองปีเลิกหรืออะไร หรือ ปีเลือดเดือนเดียว ใช่ ไม่ ไม่ไม่ ไม่เคย ไม่เค

ไม่เคยคบแป๊บเดียวแล้วที่ เพิ่งเลิกไปเนี่ย ใช่

เห็นว่า ต้องใช้ไก่ติดกระดูก ไก่

เวลาดูดดูดอะไรเงี้ยครับแล้วผมเป็นคนชอบแทะด้วย

เผื่อจะได้แทะโลมได้บุญได้กุศลบ้าง

อีเชน อุ้ย
คุณแม่อย่างสาวยุ้ยปัทมวันควงลูกสาววัยน่ารักน้องพริม
มาโชว์ฝีมือทำกับข้าวให้ลูกสาวได้ชิมเป็นครั้งแรกในรายการด้วย
นิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยได้แต่อย่าเยอะนะคะ สนุกอะ
มีการเทออกไปแล้วมีเทคืนกลับเข้าไปที่เดิมอีก
อะมาถึงเมนูนี้แล้วครับ ยังไม่จบ And
มั่วแล้วล่ะ
อนเลมอน เลมอน เลมอน เลมอน

ส่วนคู่นี้ถอดแบบความสวยกันมาแบบเป๊ะเวอ

ศกรกับคุณแม่ครับ
แม่นั่ง นี่ใช่ไหม อ่าโอ เคไปแม่นั่งนี่ แม่นั่งนี่ ชอบแกล้งชอบ แกล้งชอบ แม่ยังเออ เออ ชอบแกล้ง กันกันกัน
กล้งแม่ เดี๋ยวแม่มานั่งกับพี่ อืม แม่ยัง

กอด น้ำมันใส่ใส่นิดนึง

นิดเดียว จ้า ใส่น้ำมันแล้วนะ พอ

นี่ไงพี่เอกเนี่ยเขาจะคั่วไปเรื่อยๆจนเขาดมกลิ่นว่า
มันไม่เหม็น ภาษาใต้เรียกว่าไม่เหม็นผังภาษาใต้มันเหม็นผัง อะไม่เหม็นเขียว ไม่เหม็นผัง
และคู่นี้ก็เป็นอีกคู่แม่ลูกซุปตาตัวจริงเสียงจริงที่ทั้งฮอตทั้งสวยและเสียงดีทั้งคู่ แม่บานเย็นและลูกแคนดี้รากแก่น
ว่าเท่านั้นหน่อยอ่อนมโนลา

งิ้วต้องต่อละแคนอยู่แปะ ไปงิ้วต้องต่อละแคน อยู่แปะไป ลมปัดสีก็ด้วยนะให้พัดใบ อยู่ไป ไป ต้อง ตอนละ แกน อยู่ไป ไป
ต้องอยู่ ต้องอยู่ ว่านั่นละเด้อว่านั่นละเด้อ เดี๋ยว
ลงใต้แล้วลงใต้แล้วเออ อะ
สมัยก่อนตอนที่คุณแม่ขยันทำกับข้าวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ไปบ้านหนูไม่ต้องบอกว่าบ้านไหนหลังไหนบานเย็นนะคะตามกลิ่นปลาแดก
ตามบ้าน เลย ตามกลิ่นปลาร้าเลย ค่ะ รู้เลย เลอะ เลอะเลอะ
อ่อมเนี่ยเป็นอาหารประเภทไหนของอีสานครับ

น้ำมันจะอุจุอะน้ำมันไม่เยอะจะคิกขุคิกขุ คุกคิกคุกคิกคิกขุไปใหญ่เลย น้ำน้ำ คุกคิก น้ำคิกขุ
จะดูน่ารักมาก แม่คู่นี้มาเป็นคู่จริงๆนะ

พู shocking pink มาเหมือนกันเป๊ะเลยฮะ น้องจ้าจ๋ากับ

ว่าลูกสาวเนี่ยสวยเหมือนใคร
ความสวยอะไม่ ได้เปรียบ แม่เลยนะ แม่ จ๋า เออ

คุณแม่ หนูเป็นคนเรียบร้อยนะคะ ระวังกระเด็นนะคะอื
แต่แม่หนูเนี่ยเคยทำครกแตกมาแล้วนะคะ

วันนี้เลยตำเบาๆ

แล้วทำไมเตาแตกอะ

ไข่เค็มไม่ทันสุกค่ะเตาแตกก่อนนะคะ
กุ้งที่เราลวกสุกแล้วนะคะ ใครก็ไม่รู้มาสอนแม่หนูบอกว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องโชว์กล้องไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามแม่หนูก็ต้องโชว์กล้องตลอดใครสอน เป็น

ตาที่ยกขบวนความน่ารักความฮามาในรายการของเรา อื้อหือนี่แค่เริ่มต้นยังสนุกและอบ
วนกันขนาดเนี้ยช่วงหน้าคุณ
แม่ลูกซุปตาจะพาเข้าครัวแบบจริงจัง พร้อมทำมาเผยสูตรเด็ดเมนู
จานโปรดกันอีกด้วย พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาสนุกกันต่อนะฮะ สนับสนุนโดยซอส
ไฮส์ ผลิตภัณฑ์